คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ที่อุบลราชธานีค่ะมีผู้หญิงท้องสี่เดือนนะคะ
เดินร้องไห้สามสิบกิโลจะเดินเท้าเข้ากรุงเทพ
คือบอกว่าสามีกับแฟนใหม่สามีที่เป็นสาวประเภทสอง
หลอกมาทิ้งเอาไว้กลางทาง
แบบนี้ พลเมืองดีมาเจอท้องอยู่สี่เดือนค่ะพี่อุ๋ย
พลเมืองดีมาเจอก็เลยมาช่วยนะคะ
ตำรวจสพวารินชำราบได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม
บอกว่าเจอผู้หญิงท้องถูกสามีมาทิ้งเอาไว้ริมถนน
บ้านคอนสายทางหลวงหมายเลขสองหนึ่ง
วารินกันทรลักษณ์อำเภอวารินชำราบ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมาช่วยตรวจสอบค่ะ
เจอนางสาวเมนามสมมุติอายุสามสิบสอง
เป็นชาวแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนั่งร้องไห้อยู่
มีกำนันมีผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคอยดูแลนะคะ

เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคอยปลอบคอยดูอยู่
นางสาวเมนามสมมุติคนนี้บอกว่าเธอเป็นชาวไทยใหญ่อยู่เชียงราย
พบรักกับสามีที่เป็นคนอุบลเมื่อห้าปีก่อน
ก็มาอยู่กับสามีที่บ้านเกิดที่อำเภอสิรินทรจังหวัดอุบลราชธานี
อยู่กันมาห้าปี เธอเองเป็นคนต้องทำงานตลอดเลย
รับจ้างกรีดยางได้เงินวันละสี่ร้อยห้าสิบบาท

สัปดาห์ก่อนสามีไปคบกับสาวประเภทสองคนนึง
แล้วกลายเป็นว่าพาสาวประเภทสองคนนี้มาอยู่ในบ้านด้วย
นอนห้องเดียวกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
คนนอนห้องเดียวกัน
ลักษณะที่ว่า ก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันไปสามคนผัวเมีย
เธอบอกเธอไม่ไม่โอเคไม่ได้หรอกแบบนี้
เลยกลายเป็นว่าทะเลาะกับสาวประเภทสองคนนี้
คุณผู้ชมคะสุดท้ายก็คือเธอบอกว่า
สามีเธอกับแฟนใหม่ที่เป็นสาวประเภทสอง
รวมหัวกันหลอกเธอพาเธอไปทิ้งในตัวเมืองอุบล
เงินไว้ให้แค่ห้าสิบบาท

ตั้งแต่วัดป่าใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานี
มาจนถึงบ้านคอนสายระยะทางสามสิบกิโล
จนมาถึงเนี่ยค่ะแล้วมีพลเมืองดีมาช่วย
ในตัวเมืองอุบล มากับเมียใหม่เขา เมียใหม่เขานี่เป็นกระเทย แล้วเราอยู่กับเขามานานขนาดไหนแล้ว อยู่มาห้าปีอะค่ะห้าปี ใช่ อยู่อุบลเนี่ยมาห้าปีแล้วนี่ค่ะ ตัวคุณเมย์บอกอยู่กับสามีมาห้าปี
สาวประเภทสองเพิ่งคบหากับสามีได้ไม่กี่เดือน
แต่กลายเป็นว่ามารวมหัวกันเอาเธอมาทิ้ง
ล่าสุดนะคะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมนะคะ
ไปที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลโนนเกาะอำเภอสิรินทรจังหวัดอุบลราชธานี
ไปเจอนายสมใจอายุห้าสิบห้านางบุญเบงอายุเป็นพ่อกับแม่ของในจ่อยอายุยี่สิบ
ครับในจ่อยนามสมมุติคนนี้เป็นสามีของคุณเมย์ค่ะ
ทีนี้ค่ะตัวนายสมใจบอกว่าเมเนี่ยเป็นภรรยาลูกชายจริง
แต่เป็นภรรยาได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน

ห้าปี เออแต่พ่อของในจ่อยบอกว่าเป็นภรรยาลูกพ่อได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน อืม
แต่กลายเป็นว่าเมย์เนี่ยท้องสี่เดือน

เพิ่งแบบมาอยู่กันได้เดือนเดียว
แล้วเมย์เพิ่งมาอยู่กันจริงจังๆเป็นสามีภรรยากับลูกชายพ่อ สองสัปดาห์นะ

ข้อมูลไม่ตรงกันแล้วคุณผู้ชมยังไงดีคะ
เดี๋ยวฟังพ่อก่อนนะแล้วคุณผู้ชมลองค่อยช่วยตัดสินใจนะคะ
คุณพ่อของในจ่อยบอกว่าช่วงเดือนตุลาคมปีนี้ลูกชายเป็นทหารอยู่ปราจีนบุรี
ไปคุยกับผู้หญิงคนนึงชื่อแป้งไม่รู้เป็นคนจังหวัดไหน
ลูกชายโทรศัพท์มาบอกพ่อว่า จะไปรับเม น้องของคนชื่อแป้ง มาอยู่ที่บ้าน
เพราะเมย์บอกว่าจะดูบ้านให้พี่สาว
พ่อก็ไปรับมาตามลูกชายบอก
ก็ขอเอกสารส่วนตัวจะได้แจ้งทางผู้นำชุมชนว่ามีบุคคลมาอยู่ในหมู่บ้าน
แต่เมย์ไม่ยอมให้เอกสารพ่อเลยนะ

ก่อนหน้านี้ ก็เลยพาเมย์ ไปส่งขึ้นรถโดยสาร
เพื่อให้กลับไปเอาเอกสารประจำตัวพวกบัตรประชาชนพวกอะไรต่าง
สองรอบแต่ไม่เห็นได้เอกสารมาสักที
ลูกชายปลดประจำการ
ก็เลยมาอยู่กับเมย์ในฐานะสามีภรรยากันไปเลย
ไม่ได้มีใครไล่เมย์ยืนยันไม่ได้มีใครไล่เมย์
เมย์ ก็แจ้งกับทางโรงพยาบาลว่าเวลาไปรักษาอาการป่วยเนี่ยเป็นคนนครสวรรค์
พ่อของในจ่อยก็เลยงงว่าตกลงเมย์เนี่ยเป็นคนที่ไหนกันแน่
เอกสารอะไรก็ไม่ยอมเอามาให้
แล้วเมย์เพิ่งมาอยู่ด้วยไม่เท่าไหร่ ท้องสี่เดือนท้องกับใคร บอกที่แรกนั่นว่าอยู่ลำปาง ไปโรงพยาบาลว่าอยู่นครสวรรค์ เออ อันนี้ ออกจังหันกับถามกับบ่ปากบ่หยังเลย ถามถามโอ้ยจักสิว่าจังไดคนบ่ปากน้องคน คนถามคนบ่ปากเบิดล่ะล่ะคน

คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับพี่สาวในจอย
พี่สาวบอกว่าเธอรู้เรื่องนี้ดีที่สุดต้องมาฟังเธอ
คือก่อนหน้านี้ในจ่อยน้องชายไปเป็นทหารเกณฑ์
ไปเล่นแอปพลิเคชันหาคู่ได้รู้จักกับผู้หญิงที่ชื่อแป้ง
ซึ่งเป็นพี่สาวของเมย์นะ
จริงแล้วน้องชายจีบแป้งนะไม่ได้จีบเมย์อ้าว
จีบแป้งค่ะที่เป็นพี่สาวเมย์ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าเมย์สวมรอยคุยแทน
ตุลาคมเมย์บอกกับน้องชายว่าให้คนที่บ้านมารับสิ
มารับให้ไปอยู่ด้วยกันสิก็เดี๋ยวจะนั่งรถทัวร์มาลง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยก็ยกขันหมากมาสู่ขอ
หลังจากนั้นกลายเป็นว่า เมย์มาบอกว่าท้องเลย

ก็ถามเมย์นะว่าอ้าวอะไรเนี่ยมาอยู่กับน้องชายได้ไม่ถึงเดือน
แต่ท้องเดือนนึงมันแปลกนะ
แต่เมย์ยืนยันว่าท้องจริง
ก็เลยสงสัยว่าเมย์เป็นมิจฉาชีพ
ก็เอาชื่อกับนามสกุลที่บอกอะค่ะ
กูเกิ้ลเลยค่ะพี่สาวจ่อยบอกไหนเมย์ชื่อจริงนามสกุลอะไร
ชื่อจริงชื่ออะไรนามสกุลอะไรไปเสิร์ช
ปรากฏว่าเหมือนกับมีญาติเป็นมิจฉาชีพขายของออนไลน์อยู่นครสวรรค์

ก็เลยสงสัยว่าเมนเหมือนหนีอะไรก็ไม่รู้เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขาบอกว่าเขาตรวจแล้ว แต่ในที่สุดก็ไม่ได้ท้อง เพราะว่าไปโรงพยาบาลวันนั้นโป๊ะแตก โป๊ะแตกว่า เพราะว่า ไม่ได้ท้องค่ะ น้องหนูไม่ได้เอากระเทยค่ะ น้องหนูเอาค่ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ เอาง่ายๆญาติเขาอะเป็นมิจฉาชีพค่ะ นามสกุลเดียวกัน
หนูไป search มาแล้วหรือว่าไง เรียบร้อยค่ะ หนูรู้หมดแล้วค่ะ ถึงหนูให้ข้อมูลได้ขนาดเนี้ย แล้วตกลงเขาเป็นคนที่ไหนกันแน่อะน

ปาง เริ่มต้นน่า
รสวรรค์ งงไหมคะคุณผู้ชมค่ะ

ถามมาว่าเอ๊ะตกลงแล้วใครหลอกใครกัน

ติไปเคลียร์ให้ใช่ไหม ติอีกแล้วติไปเป็นคนกลางไป
เคลียร์อีกแล้ว ติก็คงยังงงอยู่ว่าตกลงเมย์
ชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อ

เป็นคนที่ไหนกันแน่อยู่จังหวัดไหนกันแน่เพราะบอกไม่ตรงกันเลย
แล้วให้ไปทำบัตรประชาชนใหม่ก็ไม่ยอมไปทำ

อันนี้ทางครอบครัวของในจ่อยฝ่ายชายบอกนะครับ
แต่ตัวเมย์บอกว่าเธอโดนทิ้งนะเธอท้องกับจ่อยจริง
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน

เพราะเธอไปนั่งอยู่ข้างทางก็เป็นห่วงสงสารเนาะ

แล้วก็ส่งตัวให้กับทางตำรวจนะคะ
สพวารินชำราบรับตัวเมย์ไปคุยก่อน

แต่เมย์ยืนยันว่าเมย์ขอเข้ากรุงเทพ

คือไม่กลับบ้านนั้นไม่เอาความไม่แจ้งความอะไร
จะเข้ากรุงเทพ เจ้าหน้าที่ไปส่งกรุงเทพให้ อ่า ทุกผู้ชมครับที่กาญจน ใช่ค่ะ ค่ะ